เรื่องราวการจัดงานนะครับที่จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
กับงานวันนักกีฬายอดเยี่ยมวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้
ก็จะมีจัดขึ้นนะคะในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ
โดยในที่ประชุมค่ะก็มีมติทุนเกล้าทุนกระหม่อม
ถวายรางวัลเกียรติยศแด่พระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
ซึ่งก็ถือเป็นรางวัลสูงสุดของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งการให้รางวัลในครั้งนี้ก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระเจ้าหลังเธอ

ทรงพระปริชาสามารถลงแข่งขัน
ร่วมกับเฉลิมฉานยศวิริยพาณิชย์พักจิราคงพัก
แล้วก็อารินัทธาชวตานนท์
ทำคะแนนได้ สองร้อยหกจุดสองหนึ่งหนึ่ง คะแนน

นอกจากรางวัลที่กล่าวไปแล้วนะครับ
ก็ยังมีการมอบรวมทั้งสิ้นสิบสามรางวัล
ที่มีนักกีฬาดังนะครับอยู่ในข่ายได้รับเลือก

นะครับนวุฒิลีพงอยู่จากจักรยาน
แล้วก็มีโคซูเกะชาบาโบโต้นะครับจากกอล์ฟ
รวมถึงดำรงศักดิ์สร้อยศรีจากกีฬาพ่อกาย
สุพทัศน์ฟูตระกูลจากเจสสกี
แล้วก็พงพรสุวิทยารักษ์จากเทคอนโด

นะครับ นอกจากนี้นะคะก็มีรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงยอดเยี่ยมนะคะ
นำมาโดยพาณิพักวงพัฒนกิจจากกีฬาเทควันโด
มีโสพิตาธนสารจากยกน้ำหนักนะคะ
จุธาทิพย์มณีพันธ์จากจักรยาน

ก็รวมไปเลยทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับ
อยู่ในข่ายก็จะมีเอเรียจุธานุการจากกอล์ฟ
กิรเดชอภิบาลรัฐนะครับนักกอล์ฟเช่นกัน
วิสักสินวังเอกหรือว่าศรีสะเกด

และวันเฮงไก่ย่างห้าดาวยิม

รางวัลนักกีฬาคนพิการชายยอดเยี่ยม

รวมถึงรางวัลบุคลากรทรงกินค่าในวงการกีฬา

การพิจารณาของคณะอนุกรรมการ
โรงแรมอนุมาแกรนด์กรุงเทพค่ะ ก็ที่เห็นในภาพก็บรรดาพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่เป็นบุคลากรที่อยู่กับวงการกีฬามานานมีโอกาสในการเสนอชื่อ
แล้วก็รวมผลงานของสุดยอดนักกีฬาในรอบปีที่ผ่านมา